ผู้ชายที่หัวไม่ติดอยู่กับตัวครับ
เอาดูนะถ่ายรูปผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะถ่ายรูปนี้แล้วได้บรรยากาศ

แล้วพอซูมใกล้ไอ้มุมนี้ตรงนี้ไม่ชัดเท่าไหร่

นั่นน่ะสิครับ เนี่ยเจ้าของภาพนะครับ ค่ะ
ก็คือเสียปีและภรรยาชาวจังหวัดสะแก้ว

เขาบอกว่าเขาไปไหว้พระที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี

แต่พอเขามาซูมดูแล้วเฮ้ยทำไมภาพนี้หัวถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตัดต่อนะ
ภาพนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือของเขา
หลายคนเห็นแล้วตกกระใจสิคะเพราะว่า
ภาพที่ปรากฏคือหัวขาดออกจากตัวหรือบ่าเลยอะค่ะ
ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเขาก็เดากันว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีเคราะห์หนัก
ตามคำโบร่ำโบราณที่เขาเชื่อกันมาใช่ไหม ก็นั่นน่ะสิ ต้องทำบุญใหญ่เลย
แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นหลายคนก็คิดว่าเป็นความผิดปกติ
หรือว่าความผิดพลาดของการถ่ายภาพหรือเปล่า
เพราะว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นี่ไงบอกว่าเขาใช้โหมดพาโนรามาใน ไอโฟน
มันก็ทำได้เหมือนกันมันก็เป็นภาพลักษณะหัวขาดแบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็เทียบให้ดูอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ต
ก็เป็นไปได้นะว่าเวลาถ่าย มือไปโดนหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจ
ผมคนหนึ่งเวลาถ่ายรูปผมเป็นคนถ่ายรูปไม่เก่ง
แต่เวลาเราถ่ายรูปเราก็ต้องกดดันอยู่นิดนึงเพราะเราอยากถ่ายให้สวย
เราก็จะพยายามใช้แอปนั่นแอปนี่หรือโหมดนั้นโหมดนี้
แล้วเราด้วยความเราไม่ชำนาญมันก็จะมีความผิดพลาดขึ้น

ถ้าถ่ายมือไม่นิ่ง เออ มันมันออกมาไม่สวย แล้วปัญหาเกิด ใช่

นี่ไงโดยเฉพาะคนที่อยากจะถ่ายรูปสวย
แต่คนที่ไปด้วยเนี่ยถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยลำบากเลย
ใช่ไงผมก็เลยเดาว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้น

เพราะฉะนั้นให้อภัยกันครับถ่ายรูปออกมาไม่สวยอะไรยังไง
ให้อภัยและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เราสรุปกันอย่างนี้นะแล้วเรื่องของภาพหัวขาด

ให้เป็นสรุปว่าเรื่องนี้คือตั้งใจถ่ายภาพให้ดี

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ